มาต่อกันที่นี่ดีกว่ารุ่นพี่รุ่นน้องค่ะ
ในวงการตลกนะเขาไม่เคยทิ้งกันเลยนะคะ

ฝากบอกว่าคิดถึงแล้วก็รักผ่านบันเทิงไทยรัฐมาด้วยนะคะ
คืออย่างนี้เรื่องราวความประทับใจเนี่ย
พี่ศรีหลอดเนี่ยเคยพาน้องเหม๋ย
น้องเหม๋ยเนี่ยเป็นลูกสาวที่เป็นเด็กพิเศษค่ะไปหาลุงลงอยู่บ่อยครั้งเลย
ในโซเชียลในติ๊กต๊อกเขาเรียกว่าอะไรป่ะจานเหมยจานเหมย น่ารักน่ารักมาก
คือน้องเนี่ยมีความน่ารักคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ความน่ารักของลุงลงก็คือ
ช่วยสอนมุกน้องเหม๋ยนะน้องเหม๋ยเนี่ยอันนี้เขาชอบเล่นติ๊กต๊อกเลยอย่างนี้ไง
ลุงลงก็จะช่วยคิดมุกนะคะแล้วก็ไปเล่นกับน้องนี่แหละคุณผู้ชม

มีน้องเฟิร์นที่เป็นลูกสาวลุงลงเขาช่วยมาเล่นด้วยกับจันเหม๋ยเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนนี้ค่ะพี่ศรีหลอดบอกว่าอยากขอบคุณลุงลงนะผ่านบันเทิงไทยรัฐค่ะ
สำหรับโอกาสต่างที่ได้รับมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
แต่ตอนเนี้ยออกช่องไทยรัฐขอบคุณลุงลงก่อนนะครับที่อ่า
เปิดโอกาสให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ไปขายของที่ครัวลุงลง
ไปขายผลไม้ทุกเสาร์อาทิตย์โดยที่ไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดเลย
เวลาเราไม่มีอะ อะมึงเอาไปหมุนก่อน
เออมีแล้วมึงค่อยเอามาคืนกูอะไรอย่างนี้
นี่ก็คือน้ำใจของลุงลงที่มีให้กับทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะเรานะ
ที่มุกเจิมหน้าน้องเฟิร์นนะครับคนรู้จักได้ก็เพราะพี่ลงเนี่ยแหละก็ เจิมแล้วก็มีคนชอบมีอะไรเงี้ยต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รักและเอ็นดูน้องเหมยเนาะแล้วก็ฝากไปอุดหนุนที่ครัวลุงลงด้วยนะเราอยู่ที่นั่นทุกเสาร์อาทิตย์
รักมากเลยคุณผู้ชมค่ะพี่ศรีหลอดเนี่ยนะรักลุงลงมากเลยนะ
คุณพลอยเคยไปเจอนี่กับจันเหม๋ย
ก็ตอนที่ไปถ่ายร้านคุณลุงลงนี่แหละก็ไปเจอพี่ศรีหลอด
แล้วก็เจอจานเหม๋ยด้วยเจอจานเหม๋ยปุ๊บจานเหม๋ยเต้นโชว์เลย

จริงแล้วลุงลงเขาก็รักมากก็เลยถามลุงลงว่า
ลุงลงจานเหม๋ยเนี่ยเขามาอยู่กับลุงลงได้ยังไงอะไรอย่างนี้
ลงบอกว่าจริงเนี่ยน้องเฟิร์นลูกของลุงลงเนี่ย

ทุกวันนี้พี่ศรีหลอดกับครอบครัวเขาก็จะมีขายของอยู่ที่ร้านลุงลงด้วย
ใครเจอก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ